ไปเลยจ้ะยกไปเลยไม่ใช่ยกขันหมากไปขอนะคุณผู้ชม
ยกเค้กไปขอเหมือนกันไปขอเป็นแฟนค่ะพี่อ๊อฟสุพนัทนั่นเองนะคะ
แต่ว่าก็น้องธัญญาเนี่ยก็บอกว่าให้ไปถามฝ่ายชายให้ไปถามฝ่ายชาย
เราเจอฝ่ายชายในรายการก็อ้ำอึ้งอยู่

พ่อกระรอกน้อยอ๊อฟสุพนัทค่ะทำเซอร์ไพรส์ลูกทุ่งสาวธัญญาอาสยาม
เค้กที่เขียนข้อความไปด้วยว่า
ครบรอบหนึ่งปีของเราเป็นแฟนกับลุงนะคะ
เออเอาไปให้ฝ่ายหญิงนะคะ
ก็โพสต์ไอจีส่วนตัวว่าวันนี้เป็นวันครบรอบหนึ่งปี
ไปทักหาน้องตั้งแต่ปีที่แล้วนู้นนะคะ
ก็อยากจะพูดประโยคนี้มาสักระยะแล้ว
แต่ไหนจะบอกทั้งทีก็อยากให้เป็นวันสำคัญจริงของเราไปเลย
จะเป็นช่วงเวลาดีให้น้องจดจำไปนานค่ะ
ซึ่งแฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์แซว
แล้วก็ยินดีกับทั้งคู่นะคะว่าเออเปิดตัวสักทีนะคู่นี้
เอาจริงใครก็รู้ว่าเขามีใจให้กันมาตั้งนานแล้ว
แต่แค่ยังปากแข็งกันอยู่แค่นั้นเองนะคะ
ก็ถือว่าเป็นอีกคู่หนึ่งที่น่ารักนะคะ
แล้วคุณอ๊อฟเนี่ยก็ให้เกียรติน้องธัญญามาก
เข้าตามตรอกออกตามประตูเข้าทางผู้หลักผู้ใหญ่